มาที่เรื่องของการทำเงินจากการเกษตรกันบ้างดีกว่า
เกษตรทำเงินวันนี้นะครับจะพาไปที่จังหวัดกาลสิน
บอกว่ามีเกษตรกรท่านหนึ่งปลูกมะม่วงเบาขาย
สร้างรายได้ไม่เบานะจ๊ะระดับล้านนะจ๊ะ
เขาทำได้อย่างไรติดตามพร้อมกันในช่วงเกษตรทำเงิน
ไปกันเลยที่นี่ครับคุณผู้ชมครับสวนมะม่วงเบา ไดโนเสาร์สหัสขันธ์
เฮ้ยตั้งแต่พันล้านปีที่แล้วเหรอ โหเก่ามาก
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นชื่อสวนของเขา

ไปเจอกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะฮะก็คือนางนิตยากันหาชาติเจ้าของสวนมะม่วง
เขาปลูกมะม่วงเบานะในพื้นที่สามสิบไร่ที่บ้านโพนสว่างตำบลนามะเขืออำเภอสัสขันจังหวัดกาฬสินธุ์
คนที่เขามาเนี่ยเขามาขอความรู้มาเรียนรู้จากพี่เขาเลยนะ
มาศึกษาดูงานฮะภายในสวนนะฮะเขาบอกว่ามีพ่อค้าแม่ค้าก็มารับซื้อแบบไม่ขาดสายด้วย
ช่วงที่กำลังสอนให้กับผู้ที่มาเรียนรู้การปลูกมะม่วงเบาอะ พ่อค้าแม่ค้าเข้าเพียบ แล้วดูในผลผลิตเขา
นี่ฮะคุณพี่นิตยากัณหาชาติบอกว่า ปีนี้ผลผลิตออกตลาดตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมกรา
มาเร็วฮะมาเร็วกว่าปกติยิ่งดีเลยเก็บขายไปแล้วเกือบห้าตัน
หมดยังอะ ยัง ห้าตันก็ยังไม่หมดเพราะว่าในสวนยังมีอีกเยอะเลยครับ หมดยัง ฮะ
คิดดูแล้วกันมะม่วงเบาในสวนของพี่นิตยาจะเยอะขนาดไหนอะเพราะว่ามีออเดอร์ติดต่อมาขอซื้อตลอด
ขาประจำนะใหญ่เลยตลาดใหญ่สี่มุมเมืองตลาดไทยรวมไปถึงลูกค้าขาจรที่ติดตามทางโซเชียล
โอ้โหมารับซื้อเองที่หน้าสวนฮะคุณผู้ชมฮะราคาหน้าสวนเป็นอย่างไรกิโลกรัมละหกสิบบาทเก็บกัน ห้าร้อยถึงแปดร้อยกิโลกรัมต่อวัน
คุณพี่ตกใจหมดเลย โอ้ใจแล้วอะคุณพี่นิตยาบอกว่ามะม่วงเบาที่สวนคุณภาพดี คุณพี่เขาไปเก็บมะม่วง
ผิวสวยกลิ่นหอมกรอบเปรี้ยวพอดีบอกเลยนะไม่มีเชื้อรารับประทานสดหรือจะแปรรูปแบบดองเกลือหรือแช่อิ่ม
ในโหมดยิ่งแปรรูปน้องใบตองคุณผู้ชมยิ่งขายดีพี่นิตยาบอกอีกว่าไม่ได้มีแค่มะม่วงเบานะจ๊ะที่ขายน่ะ
กิ่งพงกิ่งพันธุ์ ใช่ โอ้ขายกันเป็นพัน ก็ขาย ขายกิ่งตอน เป็นดิฉันว่าเป็นล้านตอนนี้ ไม่เป็นพันแล้วแหละ
มะม่วงเบาที่ราคาไม่เบาเลย ใครสนใจสามารถติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า เก้า เก้า สอง สาม ศูนย์ครับ นี่นี่
มันเป็นช่วงเป็นหน้าของมะม่วงเบาจริง
เยอะมากช่วงนี้ดกมากนะคะบางคนก็มากกว่าเหลือจากการที่ขายสดแล้วเนี่ยก็เอาไปแปรรูปเป็นมะม่วงเบาแช่อิ่มบ้างมะม่วงเบาดองเกลือบ้าง